สำหรับช่วงนี้นะคะมาเริ่มกันที่ข่าวต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะ
เมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
กลางกรุงซิดนี่ที่ร้านกาแฟลินนะคะ
เกิดเหตุบุกเข้าไปกราดยิงผู้ที่อยู่ในร้าน
เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมีผู้เสียชีวิตสองคน
และบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
ล่าสุดในซิดนีย์ออสเตรเลีย
วันนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย

ใช่ครับโดยคนร้ายนะครับบุกเข้าไปกราดยิง
รวมทั้งจับตัวประกันในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับที่ซิดนี่ของออสเตรเลียนะครับ
เหตุการณ์ณตอนนี้ยุติลงไปแล้วครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนบาดเจ็บสองคนครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจออสเตรเลียหลายสิบคนบุกวิสามันฆาตกรรมคนร้าย
ที่ก่อเหตุกราดยิงแล้วก็จับตัวประกันในโรงงานแห่งหนึ่งของนครซิดนีย์
ในประเทศออสเตรเลียมานานกว่า สิบหก ชั่วโมงนะครับ
โดยโฆษกตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์รายงานว่าตำรวจยังต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงในการเจรจาและไกล่เกลี่ยกับคนร้าย
แต่ก็ไม่เป็นผลจึงตัดสินใจบุกเข้าไปที่อาคารหลังที่ได้รับรายงานว่ามีประชาชนถูกยิงอย่างน้อยสองคนครับ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้คนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคนประชาชนบาดเจ็บจากการถูกยิงสองคนซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วขณะที่แรงจูงใจใน
ออกมาเปิดเผยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย